นักเตะทีมชาติไทยนะคะชุดสู้ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียที่จะพบกับอิรัก
ตอนนี้ก็เดินทางไปรายงานตัวแล้วก่อนที่จะมีคิวลงฝึกซ้อมช่วงเย็นวันนี้ค่ะ
มีรายชื่อ ยี่สิบสาม คนในชุดสู้ศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่
ที่จะพบกับอีรักษ์แล้วก็ลงอุ่นเครื่องกับเกาหลีใต้
เพียงผู้เล่นเจ็ดคนที่จะมาสมทบภายหลังค่ะ
โดยเกมที่จะพบกับอิรักในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้นะคะ
หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยก็ต้องการคว้าชัยชนะให้ได้

แม้ว่าโอกาสตอนนี้จะเข้าสู่รอบต่อไปค่อนข้างสูงแล้วก็ตามค่ะ
ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะคะ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีและก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้อุ่นเครื่อง
กับทีมอันดับต้นของเอเชีย
โดยช่วงเย็นวันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ
ทีมไทยก็มีโปรแกรมลงซ้อมที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้
ส่วนตัวเข้าชมเกมการแข่งขันนะคะ
ตัวมีราคา สองร้อย สี่ร้อย และ หกร้อย บาท
จำกัด หนึ่งท่านไม่เกิน สี่ ใบค่ะ